เอามาดูต่อกันที่ความฮอตของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
นึกถึงเธอคนนี้เลยนะฮะหุ่นแซ่บมากด้วยความเป็นโมเดลของเธอ
คือแบบเห็นรูปต้องเหลียวอีกทีหนึ่งเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
รูปต้องมีกดซูมหลายหลายรอบเลยนะคะเขาบอกว่าซูมไปซูมมา
เออไม่ใส่กางเกงในแฟนก็เข้ามาคอมเมนต์ถล่มกันมากมาย
พูดกันบอกว่านี่เธอแต่งตัวแบบนี้ไม่โอเคนะหรือว่าจะเป็นเทรนด์ใหม่เหรอหรือว่ายังไง
แต่ว่าชุดว่ายน้ำที่ดูเหมือนว่าจะไม่ใส่อะไรข้างล่างหรือเปล่า
แต่ที่ไม่ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเพราะว่าคอมเมนต์บางคนเนี่ยค่อนข้างรุนแรงค่อนข้างหยาบคาย
น้องก็บอกว่าไม่น้อยหรอกแต่ว่าก็วอนคนเข้าใจหน่อยละกันนะคะ
คิดนิดนึงเคลียร์จบปึ้งนะคะไม่ต้องมาเมาส์กันอีกเด้อนางใส่นะจ๊ะ
นะคะแหมรูปในโซเชียลคนเราก็คิดไปไกลอะเนาะนะคะก็เป็นบางมุมเป็นบางจังหวะแค่นั้นเอง

อย่าโดนหลอกง่ายนะบางทีนะคนเราจะไม่ไต่ท่อนล่างได้ยังไง
ทุกวันนี้ดิฉันถ่ายรูปแล้วเขาบอกว่ามีพุงดิฉันบอกว่าไม่ใช่นะเป็นมุมภาพ
อ๋อเป็นมุมภาพเอาที่เราไม่มีพุง ไม่มี
เราซิกแพคแน่นเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเปิดดูแล้วไม่มีนะเออ ล้วนเลย